กะเหลี่ยงชนกลุ่มน้อยเคนอยู่จริงแล้วเขาต่อสู้กันมา

ห้าทุ่มเมื่อคืนนี้แล้วก็ไปจนถึงตีหนึ่งนะคะ
ลอกที่สองบ่ายสองที่ผ่านมาอยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะ
จะบอกว่าเสียงดังมากทั้งเสียงรถพยาบาลเสียงกู้ภัย
แล้วเสียงการโจมตีเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศกันค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมน่ากังวลนะคะคือทั้งเสียงปืนเสียงอาวุธหนักนะคะ
ดังต่อเนื่องระดมยิงปะทะกันนะคะระหว่างทหารฝ่ายเมียนมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสองโมงที่ผ่านมา

เสียงลูกปืนนะคะ สลับกับเสียงรถพยาบาลเสียงรถกู้ภัยครับ
วิ่งรับส่งคนเจ็บแล้ววิ่งในฝั่งไทยด้วยนะ
นี่เป็นการโจมตีเนี่ยใช้เวลากินเวลาสักประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ
แล้วจะบอกว่าพอไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าชาวบ้านในหมู่บ้านมิลป่าน
ซึ่งเป็นจุดที่มีการทิ้งระเบิดฝั่งประเทศเมียนมาเนี่ย
ชาวบ้านฝั่งนู้นอบพยพมาฝั่งไทย สี่ร้อยเจ็ดสิบ คนนะคะ
ต้องใช้คำว่าหนีตายข้ามฝั่งหมู่บ้านมาที่บ้านแม่โกนแกน
แล้วสภาพเนี่ยคือทุลักทุเลโกลาหลนะคะ
มีทั้งเด็กคนชะลารวมถึงอันนี้สาวท้องแก่ด้วย

การสู้รบในพื้นที่บ้านเขาเขาก็อบพยพหนีมาฝั่งไทย

คือกลางวันวันนี้เนี่ยเข้ามานี่ก็เท่าไหร่สองร้อยยี่สิบสามคน
ใช่ ค่ะ ใช่ไหมฮะ อ่า
แล้วก็กลางคืนเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเข้ามาก่อนแล้วนะครับอ่า

สี่ร้อยเจ็ดสิบ แต่นี่คือภาพเมื่อคืนที่ผ่านมา ใช่

คือกลางวันช่วงบ่ายเราว่าเหตุการณ์มันแย่แล้วนะคะ
กลางคืนแย่กว่ายิ่งกว่าอีกค่ะ
เพราะว่าฝ่ายฐานเมียนมาเปิดปฏิบัติการใช้คำว่าถล่ม
ถล่มโจมตีทางอากาศใช้เครื่องบินรบ
ทิ้งระเบิดในหลายพื้นที่ค่ะ

ช่วงกลางคืนสักประมาณห้าทุ่มถึงตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
คนช่วงบ่ายนี่นี่นะคะ

แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาพักใหญ่แล้ว
มีชาวเมียนมาเนี่ยที่อพยพเข้ามาในบ้านเรานี่ก็

จะได้เห็นภาพนะครับเพราะว่าพื้นที่ของไทยกับเมียนมา
อย่างที่ทราบชายแดนที่อยู่ติดต่อกันเนี่ย
แถวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากฝั่งตรงข้ามเนี่ย

ใช่ไหมฮะจะเป็นจุดที่มีการปะทะกันระหว่างทหารเมียนมากับ
ทีนี้ชาวบ้านที่เขาต้องอบพยพหนีตายกันมาเขาก็ข้ามมาฝั่งเรา
ใช่แล้วน่าเห็นใจมากนะคะคนที่หนีตายเนี่ยเป็นสาวท้องแก่ด้วย
สาวท้องแก่แล้วใกล้คลอดด้วยสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยต้องช่วยนะคะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสองคนเลยนะคะเจ็บเจ็บท้องใกล้คลอดแล้วด้วย
ซึ่งมีกันอยู่ตลอดในพักใหญ่มาเนี่ยทำให้มีผู้อพยพหนีภัยจากการสู้รบ
มาฝั่งไทยเนี่ยหลายร้อยคนแล้วนะครับเฉพาะวันสองวันนี้นะครับ
แต่ถ้ารวมกับผู้ที่เข้ามาอยู่ที่ศูนย์พักพิง
ผู้หนีภัยจากการสู้รบที่พื้นที่บ้านแม่ตาวฝั่งตรงข้าม
อำเภอเมียวดียอดตอนนี้ทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนแล้ว

ใช่ครับซึ่งไทยพร้อมดูแลผู้ที่อพยพ
สงครามเข้ามาตามหลักมนุษยธรรมนะฮะ
ส่วนตัวเลขต่างเนี่ยท่านโฆษกระทรวงกลาโหมบอกว่า
มันก็คงไม่นิ่งหรอกเพราะว่ามีเพิ่มเข้ามาทุกวัน
ขณะที่ขอกลับไปที่ฝั่งเมียนมาอันนี้ก็มี
แต่ว่าทางทหารไทยเราจะดูเรื่องความปลอดภัยให้เขาเป็นหลักด้วย
ใช่แล้วถามว่าจะกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยเมียนมาไหม

เพราะว่าเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนนะฮะ
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมนะครับ